ทีนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้นะคะ

คือพ่อพาลูกสาวไปนั่งรอรับยาอยู่ที่บริเวณเขารอรับยากันอยู่

ก็เหมือนกับแบบพยายามจะขอคุยขอเจรจาขอคุยกัน
ตอนแรกขอออกไปอยู่ข้างนอกไปคุยกันข้างนอกได้ไหม

กลับเข้ามาอีกทีเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ลูกเขยชักปืนยิงยิงพ่อตาก่อน
แล้วก็ยิงภรรยาตัวเอง
แล้วก็ยิงตัวเองตั้งใจจะฆ่าตัวตายตาม
พ่อตาภรรยาเสียชีวิตนะคะ
แต่ตัวเองตอนนี้อาการสาหัสนะคะ
เพราะว่าเข้าไปที่บริเวณแกนสมองคือส่วนสำคัญของสมองเลยคุณ
บอกแบบนี้ก็คือยังสอบปากคำอะไรไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายคือกลางวันเลยเนี่ยค่ะ
มันมีคำถามตามมาทันทีว่า

ใช่คือเมื่อวานที่เรานำเสนอเรื่องนี้ไป
เราได้ข้อมูลเบื้องต้นก็คือ
เหมือนกับพ่อตาไม่ชอบลูกเขย ครับ
แล้วก็พ่อตาเอาตัวภรรยาเนี่ย
ก็คือลูกสาวเนี่ยนะกลับไปอยู่บ้าน
ลูกเขยไม่ยอมอยากจะตามกลับมา
ลูกเขยกับลูกสาวเนี่ยมีร้านมีร้านเป็นติวเตอร์
ติวหนังสืออยู่ที่ตัวเมืองนครปฐม
พ่อตามาพาลูกสาวกลับไปอยู่บ้านที่บางเลนก็เหมือน
แบบอยากจะตามกลับมาอยากจะขอไปคุย
ไปคุยตามไปถึงโรงพยาบาล
คุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนกับพ่อตาไม่ยอมให้คุย
ก็เลยก่อเหตุเบื้องต้นเป็นแบบนี้
แต่เราก็เลยตามให้ต่อในวันนี้นะคะ
นี่คือครอบครัวของนางสาวธัญมาตรทะนามศรี

ถูกนายชัยพรชวนกมลยิงเสียชีวิต
นายชวพรกับนางสาวธัญมาศเป็นสามีภรรยากัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นอุกอาจกลางโรงพยาบาลนครปฐม
เนี่ยค่ะทางครอบครัวก็ไปรับศพนะคะ
กลุ่มงานพยาธิวิทยากายวิพากษ์โรงพยาบาลนครปฐม
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดโพราชสัทธาธรรมอำเภอบางเลน
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของทั้งสองคนนะคะ
ก็หลังจากทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลชนสูตรพลิกศพ
อย่างละเอียดเพื่อพิสูจน์หาสาเหตุการตาย
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
เจ้าหน้าที่นำแม่ของนางสาวธัญมาศ
จุดทูปเชิญดวงวิญญาณของทั้งสองคนออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ก็นำร่างของนายสัมพันธ์ออกมาคนแรก
จากนั้นตามด้วยร่างของนางสาวธัญมาศ
คือพอเหลืออยู่คนเดียวในบ้านเนี่ย
ก็คือคุณแม่เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต

พอเห็นทั้งสองคนเห็นสามีตัวเองเห็นลูกสาวตัวเอง
เข็นออกมาเป็นศพแบบนี้ค่ะ ทำใจยังไงอะ อืม
ร้องไห้แบบโอ้โหญาติต้องประคองอะค่ะ ครับ
ก็นำศพทั้งสองคนขึ้นรถตู้เจ้าหน้าที่เขาจัดรถเอาไว้ให้
ก็นำศพไปที่วัดโพราชสัทธาธรรมทันทีนะคะ
ทีมข่าวของเราก็นั่งไปในรถก็คุยกับแม่ของนางสาวธัญมาศนะคะ
ปกติเนี่ยลูกสาวก็ไม่ค่อยคุยอะไรเรื่องของปัญหากับตัวสามี

แต่สิ่งที่แม่รับรู้ก็คือก่อนหน้านี้ลูกสาวทนไม่ไหว
เพราะว่านายชัยพรสามีเนี่ยต้องการให้ลูกสาวไปสอนพิเศษ
ทั้งทั้งที่ลูกสาวป่วย
นายชัยพรขาดรายได้จากการสอน
เพราะว่านายชัยพรนั้นเหมือนกับสอนไม่ค่อยเก่งเท่ากับลูกสาวเท่าไหร่
ก็เลยอยากจะให้ลูกสาวของแม่กลับไปสอนเหมือนเดิม
แต่แม่บอกแต่ลูกสาวแม่ป่วยไงสอนไม่ไหวอะเนี่ย
แล้วเวลาที่ลูกสาวสอนพิเศษได้เงินมา
นายชัยพรสามีก็เอาเงินไปเก็บไว้คนเดียว
ไม่ให้ลูกสาวของแม่เนี่ยจับเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนี่แม่ให้ข้อมูลนะคะ
แล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันนายชัยพรไม่สนใจดูแลลูกสาวของแม่เลย
กินข้าวก็แยกกันกินดูแลเหมือนกับไม่ใช่ภรรยา
จนตอนหลังเนี่ยลูกสาวบอกทนไม่ไหวขอกลับไปอยู่บ้านกับแม่ได้ไหมที่บางเลน
ทำให้นายชัยพรสามีไม่พอใจเพราะว่าไปกระทบกับรายได้จากการสอนพิเศษด้วยไงคะ

กลับไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่เนี่ยก็ไม่ได้สอนพิเศษละรายได้ก็ขาดไป
คุณแม่ก็เลยคาดว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้นายชัยพรก่อเหตุ
ฆ่าลูกสาวของตัวเองแล้วก็ฆ่าพ่อตาก็คือสามีเนี่ยเสียชีวิต

ห้าพัน กิ๊กกิ๊กเป็นคนคนที่หาหลักคือกิ๊ก อ่า สี่ห้าพัน อ๋อ เชื่อว่านี่คือพนันเพราะอย่างอื่น แต่ว่ากิ๊ก
มีสิทธิ์ได้จับเงินแม้แต่บาทเดียวเลยพี่ ขนาดของที่ไปเยี่ยมกิ๊กยังไม่มีสิทธิ์กินเลย
เก็บหมดถ้าจะกินมันก็ต้องขออนุญาตมันก่อน โอ้ทำไมขนาดนั้นแล้ว
รู้จักกันมานานไหม ก็นานหลายปีแต่เมื่อก่อนเขาก็ไม่เป็นอย่าง

กิ้งเป็นคนไม่พูดอะไรก็นำ
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่นะครับ

บอกว่าเท่าที่ได้ข้อมูลมาเนี่ย
คือนายชัยพรมือยิงกับภรรยาก็คือนางสาวธัญมาศที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
เปิดโรงเรียนสอนหนังสือติวเตอร์นะเป็นติวเตอร์เปิดโรงเรียนสอนพิเศษอยู่ที่ตัวเมืองนครปฐมเนี่ย
แต่ ผู้ที่มาเรียนส่วนมากเด็กเนี่ย จะอยากเรียนกับ ฝ่ายของนางสาวธัญมาศ

เพราะฉะนั้นเมื่อนางสาวธัญมาศท้องแล้วก็มีอาการป่วยผสมด้วย
คลอดลูกมาแล้วก็ยังป่วยหนักอยู่
ก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นทันทีเพราะว่าไม่มีคนมาเรียน

นายชัยพรก็ยังบังคับว่าต้องสอนต้องสอนจนเขาไม่ไหว
เขาก็เลยขอกลับไปอยู่กับบ้านกับพ่อกับแม่ที่บังเลน

เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าการป่วยของนางสาวธัญมาศก่อนที่เธอจะถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย

โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้เขาเล่ารายละเอียดให้ฟังหมดเลยเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวมีแต่ว่ามาดูอาการของนายชัยพรผู้ก่อเหตุหน่อย
ยิงพ่อตาปุ๊บยิงภรรยาตัวเองปุ๊บยิงตัวเองด้วย
ตั้งใจจะฆ่าตัวตายแต่ไม่ตาย

ทางคุณหมอสุนัยจันฉายรองผู้มนุยการโรงพยาบาลนครปฐมบอกว่า
อาการโดยรวมของนายชัยพรสุดหนักลงเรื่อยค่ะ
คือเมื่อวานนี้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ
แต่ว่าตลอดทั้งคืนสัญญาณชีพจรไม่มั่นคง
ทำให้ทีมแพทย์ต้องคอยเฝ้าติดตามอาการแบบนาทีต่อนาที
ให้ยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาอาการแล้วก็ช่วยชีวิตอย่างเต็มที่
ตอนนี้ญาติก็ยังเยี่ยมไม่ได้เลยนะคะ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตทั้งสองคน
ญาตินำไปตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่วัดโพราชสัทธาธรรมอำเภอบาง

มีกำหนดชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมบริเวณห้องจ่ายยา

คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ
นายชัยพรมือปืนผู้ยิงเนี่ย
กับทางพ่อตาที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
มีปัญหากันเรื่องของภรรยาของนายชัยพรนะครับ
ออกไปคุยกันข้างนอกมารอบหนึ่งแล้ว

พ่อตาก็ดึงกลับเข้ามาที่หน้าห้องจ่ายยา
นายชัยพรตามมานั่งข้างหลังนะ

พยายามที่จะพูดคุยกับภรรยา
เหมือนกับพยายามจะให้ออกไปอีกรอบหนึ่ง
แต่คราวนี้พ่อตาไม่ยอมแล้วนะฮะ

ก็เลยลุกขึ้นมาควักปืนมายิงทันทีนะครับ
โดยนายชัยพรยิงไปที่พ่อตาก่อนเลยนะฮะ

ยิงใส่เข้าไปเข้าที่สมอง
ขมับซ้ายไปทะลุขมับขวา นะฮะ
หลังจากนั้นก็ใช้ปืนยิงไปที่พันรยานะครับ

แต่ว่ากระสุนเนี่ยเข้าหัวใจนะ

แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองนะครับ

ลูกหลงเนี่ยไปโดนชาวบ้านบาดเจ็บไปคนหนึ่ง นะ ใช่
สุดท้ายใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเอง

โดยยิงจากคางทะลุขึ้นไปข้างบน

ใช่คุณหมอก็เลยบอกว่าอาการหนัก

โดนส่วนสำคัญของสมองเลย

นางสาวธัญมาศยี่สิบเก้าเท่านั้น

ตาก็อายุเพิ่งหกสิบนะฮะ

เราก็เลยอยากรู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้

ของนายชัยพรชวนกมล

ก็คือ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา

ภาพของภรรยาค่ะถ่ายรูปกับลูกที่เพิ่งคลอด
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าครอบครัวของผม
อันนี้คือโพสต์สุดท้ายของเขาของมือยิง

คือคุณธัญมาศเนี่ยเขาเพิ่งคลอดลูกลูกก็อายุห้าเดือนกว่า

โพสต์ครั้งสุดท้ายเอาไว้เนี่ยเธอบอกว่า
โพสต์ไว้เตือนตัวเองว่ารอดตายแล้วจากไตวาย
หัวใจวายน้ำท่วมปอด
ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม แอดมิดโรงพยาบาลด่วน
เนื่องจากเหนื่อยหอบหายใจไม่ได้
ซาวพบถุงน้ำขนาดใหญ่มันคือฉี่ที่ค้างอยู่ในกระเพาะสามลิตร
กล้ามเนื้อกระเพาะเนี่ยล้ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันล้าฉี่เองไม่ได้
ต้องใส่สายสวนปัจจุบันยังคงคาถุงฉี่เอาไว้
ส่งผลให้ไตวายเจาะเลือดทุกวันเพื่อเช็คค่าไต
สองข้างมีแต่รอยเข็มเส้นเลือดแตกเขียวช้ำทั้งสองแขน
ซีดนอนให้เลือดสองถุงเหนื่อยหอบหายใจด้วยตัวเองไม่ได้
ต้องใส่เครื่องออกซิเจนช่วยหายใจอยู่สองวัน
ค่าออกซิเจนถึงจะดีขึ้นถึงจะหายใจเองได้
เนี่ยอาการโอ้โหดูหนักมากนะคุณภาคภูมิ
นี่ดูจากข้อความที่โพสต์เนี่ยละเอียดยิบแล้วก็ยาวเลยนะ
คือมันหนักมากแล้วเขาก็อธิบายอีกว่าน้ำท่วมปอด
สงสัยว่าน่าจะมีโรคประจำตัว
ตรวจหัวใจเพราะว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจบีบตัวช้า
โรคนี้เป็นสภาวะหลังคลอดที่มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก
ต้องโดนจำกัดการกินน้ำ

สุดท้ายเนี่ยเธอโพสต์ด้วยว่าตามหลักจริงแล้วอาการของเธอเหล่านี้เนี่ยนะ

คือถ้าตรวจพบพวกนี้ก่อนเนี่ยหมอจะบอกเลยว่า
คุณมีลูกไม่ได้มันก็คุณเสี่ยงมากถ้าเกิดคุณตั้งคัน
แต่เขามีลูกก่อนก่อนที่จะมารู้ว่าตัวเองมีอาการเหล่านี้ค่ะ
เธอก็โพสต์ไว้เลยว่าโชคดี
ที่ได้ลูกชายวาเลนของแม่มาก่อน ครับ
แล้วลูกแม่แข็งแรงดีทุกอย่างเนี่ย
บอกแม่ได้หนูมาแลกด้วยชีวิตเลยนะรักหนูนะ
เนี่ยค่ะตอนนี้ก็มีลูกไม่ได้เธอบอกนะ
พอเธอรู้ว่ามีโรคอะไรต่างเหล่านี้
แต่สุดท้ายอย่างน้อยก็มีมาละคนนึง
เราก็อยู่กันนะเนี่ยมีกันแม่ลูกเนี่ยค่ะ
ในโพสต์ที่เธอโพสต์เนี่ยก็ไม่ได้เชิง

ตอนที่เธอป่วยหนักมีแม่กับสามี

ลักษณะเหมือนกับเล่าให้ฟังว่าเธอป่วยเป็นอะไร
ใครดูแลเธอบ้างแล้วสู้ไปด้วยกันนะ
ไม่ได้บอกว่ามีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
การเล่าอาการ แต่มันทำให้เห็นว่าเธอป่วยขนาดนี้ ใช่
เธอก็สอนพิเศษไม่ได้ อืม
มันก็จะไปไปดูข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ก็คือตรงที่ทางญาติของผู้ตาย
ก็คือนางสาวธัญมาศเนี่ยบอกว่า
ถูกบังคับให้สอนหนังสือให้สอนเด็กให้ติวเด็ก

เพราะว่าไม่มีเด็กจะติวกับอีกฝ่ายหนึ่ง
ว่าเด็กเขาอยากจะติวกับทางฝั่งของครูผู้หญิงมากกว่าอะไรอย่างนี้